คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มมีการตรวจสอบพฤติกรรมของคนขับรถตู้โดยสาร
เขาจะสามารถขับรถได้เร็วน้อยลงหรือไม่หรือว่าสามารถจะลดเรื่องของอุบัติเหตุได้
ตามความตั้งใจของมาตรการที่ออกมาจากมาตรการนี้หรือไม่ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ทุกครั้งที่สตาร์ทรถจนเครื่องติดพนักงานขับรถตู้โดยสารจะต้องนำใบขับขี่ไปรูดที่เครื่องบ่งชี้ผู้ขับ
เครื่องจะส่งสัญญาณเตือนให้ผู้ขับรีบนำใบขับขี่เข้าไปรูดที่เครื่อง
และหากยังไม่นำบัตรไปรูดอีก เครื่องยนต์จะดับลงโดยอัตโนมัติ
อุปกรณ์บ่งชี้ผู้ขับขี่ไฟสัญญาณเตือนและเสาสัญญาณ
เพื่อทำหน้าที่ติดตามพฤติกรรมการขับขี่
และตรวจสอบการเดินรถให้มีความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผ่านศูนย์บริหารจัดการเดินรถ กรมการขนส่งทางบก เจ็ดสิบหก ศูนย์ทั่วประเทศ
ระบบที่เราดูเนี่ยจะเป็นจะเป็นระบบเรียลไทม์
ที่รถวิ่งอยู่ตลอดเวลาในในกลุ่มรถเป้าหมายที่เราต้องการดู
ซึ่งเหล่านี้กรงที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นความเร็วเลยจะเป็นความเร็ว

เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดได้แบบเรียลไทม์ด้วยเช่นกัน
การนับการกระทำความผิดเราจะนับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อพ้นไปพ้นวันหนึ่งแล้วก็จะมีบันทึก
สถิติการกระทำความผิดในรอบวันที่ผ่านมา
แล้วก็เราจะ print report ในแง่การกระทำความผิดข้อหาการกระทำความผิด
สำหรับข้อหาการกระทำผิดประกอบไปด้วย
วิ่งรถได้ไม่เกินวันละหกร้อยกิโลเมตร
ทุกระยะ สองร้อย กิโลเมตรต้องพัก สามสิบ นาที
และมีใบอนุญาตขับรถเพื่อแสดงตัวตนทุกครั้ง
ส่วนกรณีหากพนักงานขับรถถูกเจ้าหน้าที่ยึดใบขับขี่
ทำให้ไม่มีบัตรมารูดที่เครื่องเพื่อแสดงตัวตนได้นั้น
สามารถนำใบสั่งมาแสดงแทนได้
กรณีที่ถูกใบสั่งยึดใบขับขี่นะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตามระบบเดิมก็ต้องยื่นใบขับขี่นะครับ
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ท่านสามารถนำใบสั่งมาแสดงต่อ
เจ้าหน้าที่กองตรวจการขนส่งได้หรือเจ้าหน้าที่ขนส่งก็ดูได้ว่า
ในช่วงที่ท่านไม่แสดงตัวตนเนี่ย
เนื่องจากถูกยึดใบขับขี่อยู่นะครับ

ถ้าใบสั่งยังไม่หมดอายุนะครับ
กรมการขนส่งทางบกได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เฉลี่ย สิบห้า คนต่อวัน วันละสองผลัด
เพื่อทำหน้าที่มอนิเตอร์หน้าจอและบริหารจัดการการเดินรถ
โดยพนักงานช่วงกลางวันทำหน้าที่เก็บข้อมูลวิเคราะห์ความเสี่ยง
ส่วนกลางคืนคอยเฝ้าระวังและติดตามอุบัติเหตุ
นอกจากนี้ยังมีจุดตรวจสอบหลักและจุดตรวจสอบย่อย
ประจำเส้นทางมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ
เพื่อดำเนินการทันทีหากพบการกระทำผิด
เราก็จะมีการออกใบสั่งทันทีนะครับออกใบสั่งทันที
แต่กรณีที่รถเส้นทางนั้นไม่วิ่งผ่านจุดตรวจนะครับ

ของทุกๆวันเนี่ยเราก็จะปริ้นข้อหาการกระทำความผิด
ส่งไปยังผู้ประกอบการนะครับให้รับทราบ
แล้วก็มาดำเนินการรับโทษนะครับ ตามความผิดที่ตัวเองกระทำนะครับ
จะทำให้การเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตลดลงอย่างแน่นอน
ส่วนในข้อเท็จจริงจะปฏิบัติเพียงใดนั้น
คาดว่าในช่วงสงกรานต์นี้จะมีคำตอบอย่างชัดเจน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน